ผู้ชมครับไปดูคลิปเหตุการณ์ที่มีผู้หญิงคนหนึ่งเธอถ่ายเอาไว้
ถ่ายคลิปเอาไว้บอกว่านี่เป็นบ้านของพี่สาว
พี่สาวเนี่ยหย่ากับสามีไปแล้วนะ
อยู่กันมาสิบห้าปีมีลูกสองคน
ล่าสุดต้องหย่าเพราะสามีจะขอพาผู้หญิงเข้าบ้านคนหนึ่ง

แต่ทางฝั่งพี่สาวเธอไม่ยอมก็เนี่ย

ภรรยาของลูกสองคน
แบบพังหมดนะครับนี่นะฮะคลิปมันก็ยาวพอสมควรนั่นแหละ
ท่านผู้ชมครับดูภาพไปเรื่อยคนที่โพสต์คลิปเนี่ยบอกว่า อดีตพี่
เขยเนี่ยทำลายทำบ้านพังหมดเลยของลูกนี่ก็ไม่เหลืออะไรเลย
พอเรียกตำรวจมาขับรถหนีนะครับ แล้วก็เล่าให้ฟังนะครับ
บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเริ่มต้นจากพี่สาวของเธอเนี่ย
หย่าเพราะอดีตพี่เขยจะพาผู้หญิงอีกคนหนึ่งเข้าบ้าน
วันนี้คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเรา
ไปคุยกับผู้ที่เป็นเจ้าของบ้าน บ้านอยู่ที่นนทบุรีนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้เอารถมาเก็บกวาดข้าวของนะครับเธอบอกว่าผู้ชายใน
คลิปที่พังข้าวของในบ้านเนี่ยเป็นอดีตสามีเพิ่งหย่ากัน
เมื่อสิบเอ็ดสิงหาคมความจริงเนี่ยแต่งงานอยู่กินกันมาสิบห้าปี
มีลูกด้วยกันสองคนคนหนึ่งอายุสิบสองคนหนึ่งอายุสี่ขวบ
แต่เมื่อปลายเดือนเมษาเธอจับได้ว่าสามี ไปมีผู้หญิงอีกคนนึง
เป็นเมียน้อยเป็นผู้หญิงอายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับ
เป็นแม่ค้าออนไลน์คบกันได้เพิ่งสามเดือนเองนะ
แต่สามีเนี่ยตอนนั้นเธอบอกขอให้เลิกแต่สามีไม่ยอมนะครับ
สามีก็มาบอกว่าเลิกไม่ได้เพราะว่ารักไปแล้ว
ขอให้อีกคนนึงเนี่ยมาอยู่ในบ้านด้วยกันได้ไหม
อยู่กันแบบสามคนผัวเมียก็ได้แต่เธอบอกเธอรับไม่ได้
ก็พยายามอ้อนวอนขอให้สามีเลิกกลับมาอยู่กันสี่คนพ่อแม่ลูกเหมือนเดิม

บอกว่าเมื่อสองสิงหาคมเธอถูกตบตีนะครับ
ถูกเครื่องปลาเข้าของใส่นะจนลูกก็โดนไปด้วยลูกก็บาดเจ็บ
เธอไปแจ้งความที่สพบังใหญ่นะฮะ แล้วก็ สามีก็ไปโวยวายอยู่
โรงพักนะฮะจนเธอเนี่ยต้องพาลูกเนี่ยออกจากบ้านไปอยู่ที่อื่น
สิงหาคมทนไม่ไหวขอหย่ากับสามีนะบอกว่าขอใบหย่าได้ไหม
นะครับขอใบหย่าเป็นของขวัญเพราะรับไม่ได้แล้วที่ต้องอยู่

แต่สุดท้ายไปหย่ากันได้วันเดียวสิบสองสิงหาคมสามีมาขอคืนดี
ซึ่งเธอไม่ยอมแล้ว สิบสามสิงหาคมสามีส่งข้อความมาขู่ บอกว่า
ไม่ยอมจะพังบ้านแล้วมันก็เป็นอย่างที่เห็น

รวมทั้งถ้วยรางวัลที่ลูกไปประกวดร้องเพลงประกวดเต้นอะไรมาของลูกสาวคนโตเนี่ย

เราหย่ากันวันที่สิบเอ็ดสิงหาเป็นวันเกิดของพี่ด้วย
เขาเป็นคนเขาเป็นคนเลือกวันนะคือจริงพี่เป็นคนขอวันนั้นแหละ
แต่พี่ลองดูในออนไลน์แล้วมันจองไม่ได้
แต่เขาไปจองมาได้เขาก็เลือกวันนั้นให้พี่
เขาจะไม่ให้พี่เลิกไม่อยากจะเลิก
อยากจะเก็บไว้ทั้งสองคนจะใช้ชีวิตสามคนสองทาง
เขาบอกกับพี่แบบนี้คือที่เขาขอ
เขาขอว่าให้พี่ลดทิถิลงเพื่อที่จะขอ
แล้วก็ขอให้ผู้หญิงคนนั้นเข้ามาอยู่ในบ้าน
แล้วพี่ถามทุกคนหน่อยได้ไหมถ้าคุณเป็นเมียหลวงแล้วคุณไม่ยอมอะ
คุณจะทำยังไงแต่เขาจะต้องการให้ได้

ถ้วยก็เสียใจเขาก็ยอมรับเขาก็ขอโทษ
เขาบอกเขาก็คิดว่าเขาแต่เขาหลวมตัวไปแล้ว
ตอนนี้เขาทำใจยังไม่ได้ถ้าจะให้เลิกกับผู้หญิงคนนั้น

ต่างคนต่างอยู่แต่ถามว่าบ้านหลังเนี้ยเราจะกลับมาอยู่ทำไมอะเรากลับมาก็มีแต่ช้ำใจอะเราก็จะคุยกับแบงค์ดูว่ายังไง ต่างคนต่างอยู่เถอะ อย่ามายุ่งกัน
อีกเลย ถ้าอยากจะเจอลูกก็ขอให้ไปสักสองปีแล้วค่อยกลับมาเจอแล้วกันไม่ก็ติดตามทางเฟซเอา เราจะไม่รับโทรศัพท์ของคุณอีก
เพราะวันนี้คุณทำเราขนาดนี้แล้ว

ก็เนี่ยฮะเราก็พยายามติดต่อไปยังอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับฝั่งของอดีตสามีนะครับ
แต่ก็ยังติดต่อไม่ได้นะฮะ หรือว่าหญิงสาวอีกคนหนึ่งที่ถูกพูดถึงก็แล้วแต่นะครับ
ถ้าอยากชี้แจงเพิ่มเติมอะไรก็บอกได้นะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนบ้านหลังนี้เธอบอกว่าเธอก็จะ ไม่อยู่แล้วเดี๋ยวจะคุยกับแบงค์นะครับว่าตกลงแล้วเนี่ย
จะเอายังไงได้บ้าง ถ้าจะถูกยึดเธอบอกเธอก็ยอมละก็คงอยู่ไม่ได้แล้วนะ
เดี๋ยวจะไปหาที่อื่นอยู่กับลูกสองคนก็จะทำงานทำมาหากินเลี้ยงลูกไปนี่นะฮะ

เขาพยายามมาเล่าให้แฟนหนูฟังตลอดว่าเขามีเมียน้อยนะเขามีผู้หญิงคนอื่นนะเหมือนก็แบบ เขาอยากเล่าเขาอยากอวดนะคะ
เปลี่ยนไปเยอะพี่เขาเป็นผู้ชายที่ดีมากเลยนะมีอะไรเขาก็ช่วยเหลือทุกคนนะพี่เขาเขาแล้วเขารักลูกรักเมียเขานะ
แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอยู่ดี
ไม่รู้ว่าอะไรเข้ามาสิ่งร่างเขาถึงเขาจะได้เปลี่ยนไปเยอะขนาดนี้
เขารับไม่ได้เขาทำกับลูกค่ะเขาทำกับเด็ก

บ้านน้องยังไม่อยากกลับมาเลยค่ะเขาบอกว่าเขาไม่อยากเห็น
ก็ต้องรอพูดคุยกันต่อไปนะ

แล้วบ้านก็ไม่มีจะผ่อนแล้วอะผ่อนเดือนละสองหมื่นห้า